คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันบ้างนะครับ

คะแนนอาจจะมีการพลิกจากการเลือกตั้งก่อน

ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าผลคะแนนออกมาน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ

ได้รับชัยชนะทิ้งห่างจากนางฮิลาลีคินตัน
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะคว้าชัยชนะในฝั่งพรรครีพับลิกันค่ะ
สหรัฐอเมริกาเพื่อเลือกสมัครเป็นผู้ตัวแทนพัก
ตำแหน่งประธานาธิบดีเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ
โดยผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการชี้ว่า
วุฒิสมาชิกจากรัฐเวอร์มอลต์
ได้รับชัยชนะได้รับคะแนนเสียงร้อยละหกสิบ
ขณะที่นางฮิลาลีคลินตันตามมาเป็นอันดับที่สอง

หลังการประกาศผลคะแนนนะคะนายเซนเดอร์ส
ได้กล่าวตอบผู้สนับสนุนระบุว่า
ชัยชนะของตัวเองสะท้อนให้เห็นว่า
อเมริกันต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง
โดยนายซันเดอร์สประกาศตัวว่า
เป็นนักสังคมนิยมประชาธิปไตย
ชูนโยบายลดความไม่เท่าเทียมทางรายได้

เปิดให้มีการเรียนฟรีในระดับมหาวิทยาลัย
และจำกัดการผูกขาดของธนาคารขนาดใหญ่

ซึ่งมีคะแนนเป็นอันดับที่สองในฝั่งพักเดโมแครต
กล่าวว่าแสดงความยินดีต่อชัยชนะของนายแซนเดอร์ส
แต่ยืนยันจะเดินหน้าหาเสียงต่อไป
เพื่อต่อสู้ในการเลือกตั้งขั้นต้นที่จะจัดขึ้นในรัฐอื่น

ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ
ส่วนฝากฝั่งพักรีพับลิกันมหาเศรษฐี
นักธุรกิจอย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้ชัยชนะ

ตามมาด้วยนายจอนคาซิกได้คะแนนเสียงร้อยละสิบ
ก่อนหน้านี้นะคะนายโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศชูนโยบาย
ส่งกลับผู้อพยพหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย
สร้างกำแพงบริเวณพรมแดนสหรัฐกับเม็กซิโก
รวมถึงการห้ามชาวมุสลิมเดินทางข้ามประเทศเป็นการชั่วคราวอีกด้วยค่ะ
รายงานระบุว่าชัยชนะของนายเซนเดอร์สและนายทรัมป์ที่รัฐนิวแฮมเชียร์
สะท้อนให้เห็นถึงความเบื่อหน่ายต่อการเมืองยุคเก่าของชาวอเมริกัน
ขณะที่การเลือกตั้งขั้นต้นครั้งต่อไป